คุณชนะ บ้านคุณเนี่ยเลี้ยงสัตว์แต่ไม่ได้ เลี้ยงลูกน้อย ครับ ใช่

บ้านคุณเลี้ยงสัตว์แต่ไม่ได้เลี้ยงลูกน้อยใช่ไหม

โอเคงั้นไม่เป็นไรงั้นฟังเรื่องนี้แล้วกัน
บ้านนี้เขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแล้วก็เลี้ยงลูกน้อยไปพร้อมกัน
เวลาจะป้อนข้าวลูกน้อยเนี่ยคุณผู้ชม
อย่าลืมให้ความสนใจและให้ความสำคัญกับสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยนะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
นี่ไงเป็นที่มาของประโยคที่ว่า
สุนัขฆ่าไปรับประทาน
หมาคาบไป ค่ะ เออชัด เออ
เจนชัดเจนใช่ใช่อธิบายอย่างนั้นได้เหมือนกัน
แต่น้องก็คงงงแหละ คุณแม่ป้อนน้องอยู่อะ
แล้วทำไมเจ้าน้องหมามาแย่งไปเลยอะ

แต่คงจะมีคำถามแหละเฮ้ยทำไมป้อนแต่น้องอะแล้ว
แล้วหนูอะหนูสี่ขาเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งนาน

ใช่ไหมเอางี้หนูขอกินเองเลยหนูแย่งเองเลยก็ได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมคะ
บ้านไหนมีลูกเล็กมีน้องหมาตัวเล็กด้วยแบบนี้

แบ่งฟังให้ถูกนะอันไหนอาหารลูกอันไหนอาหารสุนัข
ป้อนอาหารลูกป้อนอาหารสุนัข

แล้วป้อนตัวเอง

มั่วไปหมดค่อยทำทีละอย่างแล้วกันนะ